ส่วนครอบครัวนี้คุณผู้ชมคะคือวันที่เริ่มต้นสร้างครอบครัวเนี่ย
แทนที่จะเป็นวันที่ชื่นมืดและมีความสุขที่สุดกลับกลายเป็นวันที่เศร้าที่สุดค่ะ
เพราะว่าเจ้าสาวต้องผูกข้อมือแต่งงาน กับโลงศพค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ เนี่ยค่ะเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ย
เสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุเรือสปีดโบ๊ทชนเรือหางยาว
นี่คือภาพที่แหมเห็นแล้วมันก็สะเทือนใจ นะคะ ใช่ครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งลงภาพที่เรียกว่างานแต่งงาน
หน้าโรงศพผู้เสียชีวิตในข้อความระบุบอกว่า
แปมมาผูกแขนอาร์มหนึ่งยินดีด้วยนะน้ำตาเต็มวัด
คนที่โพสต์ก็คาดว่าน่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ เพราะว่าเขาแฮชแท็กไว้แบบนั้นครับ
กลับไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะมีอุบัติเหตุ
เรือสปีดโบ๊ทพุ่งชนเรือหางยาวครั้งนั้นเนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีผู้สูญหายที่ท่าข้าวสิริธงชัยนะคะอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ยี่สิบสอง สิงหาคมในตอนค่ำปรากฏว่าพบศพชายลอยน้ำ
ซึ่งก็คือผู้สูญหายในเหตุการณ์นี้คุณคุณสราวุฒิจิตภักดีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งร่างไปชนสูตรนะคะ ระหว่างรอการชนสูตร
ทางญาติเนี่ยจัดงานศพที่วัดพัฒนานิคมอำเภอบ้านสร้าง
ระหว่างที่รอผู้ตายมาที่วัดเจ้าสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ทำพิธีแต่งงานต่อหน้าโรงศพค่ะญาติเป็นคนจัดการให้
สาเหตุที่ต้องทำพิธีระหว่างรอร่างมาที่วัดเพราะว่าทางญาติก็เป็นห่วงเจ้าสาว
ว่าจะทำใจไม่ได้เมื่อศพมาที่วัดค่ะนะซึ่งบรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าคนที่มาร่วมงานก็สะเทือนใจเป็นอย่างมาก ครับ
วันนี้จะรดน้ำศพผู้เสียชีวิตแล้วก็จะฌาปนกิจในช่วงเย็น
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะครับ